ช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกอีกแล้วนะครับ
เพราะว่ากำลังขึ้นบินอยู่ดีก็ประสบเหตุ

ก่อนกระแทกพื้นแล้วก็เกิดระเบิดมีไฟไหม้เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้นักบินช่างเครื่องบาดเจ็บ สี่ นาย
วันนี้ก็ออกมาชี้แจงกันแล้วว่าตกลงสาเหตุเบื้องต้นคาดว่า
น่าจะมาจากระบบไฮโดรลิกเนี่ยแตกแต่ต้องรอผลการพิสูจน์ชัดเจน

พันเอกยุทธนาเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภาคสี่ส่วนหน้าแถลงข่าวที่ค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
นะครับเพื่อชี้แจงกรณีที่เฮลิคอปเตอร์กองทัพบกลงจอด
ฉุกเฉินที่หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
โดยบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดเหตุเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบฮอ
หนึ่งหมายเลขคือศูนย์หนึ่งเก้าสังกัดกองบินปีกหมุนภารกิจก็คือออกปฏิบัติการ
ลาดตระเวนทางอากาศและตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่ห่างไกล
ในพื้นที่หลักๆก็คือจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก่อนเกิดเหตุ
เฮลิคอปเตอร์ขึ้นจากลานจอดพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ
เพื่อเดินทางไปรับพลตรีเอกรัฐช้างแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ
ที่ สี่สิบหก ที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวภายในที่ทำการกองบังคับ
การชุดเฉพาะกิจนราธิวาสตำบลโคเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ
แต่จู่ๆครับ เครื่องยนต์ก็ขัดข้อง แม้ว่านักบินจะปฏิบัติตามหลักนิรภัยการบินทุกขั้นตอนแล้วก็ตาม
เมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยนะครับไม่สามารถจะควบคุมเครื่องได้
จำเป็นต้องลงจอดแบบฉุกเฉินก่อนจะตกกระแทกพื้นระเบิดแล้วก็เกิดไฟไหม้
เจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองนราธิวาสร่วมกับหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ
สนับสนุนรถดับเพลิง สาม คันไปฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้เฮลิคอปเตอร์ครับ
ก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่เฮลิคอปเตอร์นั้นสภาพก็คือเสียหายทั้งลำนะครับ
ส่วนอาการของนักบินอาการของช่างเครื่องนะครับ
ล่าสุดนี้ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์รับการรักษาตัวเรียบร้อยแล้วก็ประกอบไปด้วย
พันตรีวิรัตสุสำราญ ร้อยโทสถาพรชัยเกต จ่าสิบเอกธานินมหามณี จ่าสิบเอกอุทัยตามปีครับ
โดยนักบินที่หนึ่งก็เล่าเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นบอกว่าวินาทีเฉียดเป็นเฉียดตายนะครับบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยนึกแต่เพียงว่าต้องเอาเครื่องลงให้ได้ทำยังไงก็
ได้ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก มีเวลาแค่ สามสิบ วินาที จาก
นั้นก็นึกถึงครอบครัวสุดท้ายพอรอดชีวิตมาได้ก็โล่งใจ
นะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกอย่างครับที่ทำให้มีชีวิต
รอดปลอดภัยมาได้ ส่วนสาเหตุครับคุณผู้ชมตอนนี้เจ้าหน้าที่
ผู้เชี่ยวชาญอยู่ระหว่างเข้าตรวจสอบโดยเฉพาะกล่องดำ
บันทึกการบิน จึงจะสามารถสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นได้แต่
เบื้องต้นคาดการณ์ณขณะนี้คือน่าจะมาจากระบบไฮโดรลิกแตก
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไป